มาที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ช่วงนี้เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะ
โอ้โหกำลังเป็นที่นิยมรับประทานกันเยอะเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ
แต่มีการแชร์กันบนโลกอินเทอร์เน็ตค่ะบอกว่าทานเห็ดเพาะแล้วไม่ย่อย
ผ่าตัดออกมาเป็นแบบนี้เลยไปดูภาพก่อนเลยค่ะ
นี่แหละ เห็ดถอบไม่ย่อย ลำไส้อุดตันโรงพยาบาลเชียงรายกินก็ระวังหน่อย
โอ้โห หลังจากตอนนี้กำลังเป็นอาหารยอดนิยมคนเห็นในแบบนี้ก็ เอ้ย มาอีกแล้ว
อาหารกลัวจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นแชร์กันไปเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งภาพเนี่ยก็เป็นภาพของก้อนเนื้อสีดำมีลักษณะคล้ายเห็ด เหตุการณ์เป็นภาพทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลกำลังปฏิบัติหน้าที่ในห้องผ่าตัดค่ะ
ซึ่งหญิงสาวรายหนึ่งก็โพสต์ข้อความแบบนี้แหละทำให้หลายคนตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนี้แชร์ไปกว่า ห้าพัน ครั้งแล้วในสังคมออนไลน์นะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลเชียงรายตามที่ผู้โพสต์กล่าวอ้าง
โดยสังเกตดีๆผ้าคลุมเนี่ยเป็นของโรงพยาบาลที่ปายนะคะ โรงพยาบาลปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ซึ่งคาดว่าเป็นนิ่วในไต จึงสรุปได้ว่าภาพและข้อความที่หญิงสาวคนนี้โพสต์นะคะ
เป็นการจับแพ้ชนแกะผิดทั้งชื่อโรงพยาบาลแล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่เห็ดเผาะหรือเห็ดถอบนะคะ
เป็นก้อนนิ่วไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด เป็นการเช็คก่อนแชร์แล้วนะคะ คุณผู้ชมเห็นข่าวนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ
เช็คแล้วเป็นข่าวมั่วนะคะ ซึ่งเห็ดเผาะหรือเห็ดหอบเนี่ยก็เป็นเห็ดที่เกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูฝนนะคะ
ให้รับประทานกันเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น พบมากในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตามเชิงเขาค่ะ
ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นเห็ดลูกกลมๆสีดำแล้วก็ข้างในมีเนื้อเป็นสีขาว ไม่มีลำต้น ไม่มีรากนะคะ
ชาวบ้านก็นิยมนำไปประกอบอาหารหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมกับหน่อไม้ ต้มยำ
ต้มยำแกงคั่วนึ่งใส่ปลาทำแจวพริก
แล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมาย

คิดว่าไม่น่าจะจริงเพราะว่าที่ฉันเคยครั้งหนึ่งไปตลาดห้วยขวาง
ซื้อมาครึ่งโล

และรู้จักว่ามีสิ่งมีชีวิตนี้อยู่บนโลก

เพลินมากวันก่อนผู้ประกาศนั่งรุมอยู่ในห้องแต่งตัวนะคะ

ไปจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะ อร่อยจริงอ่าหิวแล้วค่ะตอนนี้
เห็นไหมเป็นข่าวดีๆบ้างเหมือนกันที่ทานได้นะคะพี่มิ้น
ขอบคุณค่ะเฟื่องระดาขอบคุณสำหรับความหวังนะคะ